จากจังหวัดอุทัยธานี น้องเพลงเจออะไรบ้าง ผีขีดแขนเห็นไหมเก้าขีดอะแล้วอยู่ดีๆ นอนฝันแล้วฝันเจอพิกัดเดิม และผีหน้าเดิมๆเลยคือคนแก่ชะโงกหน้ามาถามหนึ่งขออยู่ด้วยสองขอกินน้ำพริกด้วย
น้องเพลงสะดุ้งตื่นทุกทีหมอปลามาแล้วเอามือไปแตะตัวน้องเพลง
พอเอามือแตะตัวน้องเพลงน้องเพลงมีอาการสะดุ้ง

น้องเพลงมีพลังงานบางอย่างอยู่ในตัว
นักข่าวให้นักข่าวแตะนักข่าวแตะน้องเพลงไม่สะดุ้งฮะ
แต่พอหมอปลาแตะอีกทีน้องเพลงมีอาการสะดุ้งและชาไปทั้งตัว
หมอปลาบอกยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยเรื่องจริงนะ
สิ่งที่น้องเพลงเจอมาหมอปลาเดินต่อ
พอเดินต่อเนี่ยไปบริเวณหน้าบ้านแล้วเดินผ่านหน้าบ้านไปเจอ
เขาเรียกว่าบ่อบำบัดน้ำปลาปลา ไปเจอบ่อบำบัดน้ำปลาปลา
โอ้ยผมไม่ไหวจะอ้วกหมอปลาจะอ้วกไอ้ตรงไม่ใช่ในบ้านนะ
ออกไปด้านนอกบ้านหมอปลารู้สึกได้เลยสัมผัสได้เลย
มันมีอะไรอะไปดูเองเลยฮะพอไปดูเองเนี่ย
ข้างนอกเห็นไหมดูปากเลย พอไปดูอันเนี้ยมันเหมือนเป็นคาร์บอน
เหมือนเป็นถ่านฮะหมอปลาเลยยืนยันว่านี่แหละถ่านนี้ได้แต่ใดมา
อยากจะรู้ว่ามาจากไหนเป็นไปได้ไหมว่าฐานที่ชาวบ้านเอามาใช้ในการกรองน้ำส่วนหนึ่งเนี่ย
เป็นไปได้ว่าอาจจะมาจากต้นไม้วิเศษหรืออาจจะมาจากต้นไม้อาถรรพ์ได้ทั้งสองมุมนะ
วิเศษหรืออาถรรพ์มันจะมีปัญหาทั้งคู่เพราะเอามาทำแบบนี้
จึงเชื่อว่าผลสืบเนื่องจากเรื่องของถ่านเรื่องของบ่อบำบัดนั่นแหละ
ที่ทำให้น้องเพลงเป็นอาการแบบนี้เดี๋ยวฟังมีเสียงหมอปลาไหมฮะ
ไม่มีเสียงผมอธิบายต่อว่าเหตุการณ์จริงเป็นยังไง
หมอปลาก็ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้มีพลังงานผิดปกติ
ในพิกัดนี้ส่งผลให้น้องเพลงเจอผีมาหลอกหลอนฟังหมอปลา
ธรรมชาติแน่เพราะเมื่อกี้ผมก็พิสูจน์เอามือผมกับมือหนูอะ ซึ่งน้องไม่รู้นะว่านั่นคือมือใครเพราะเราไม่ได้เตรียมกับน้องเพราะผมเพราะผมลงไปคุยกับน้องพร้อมกับ นักข่าว
เดี๋ยวจะหาว่าเราเตรียมกับน้อง อ่าจริงไหมเราผมลงแล้ว
ผมไม่เคยโทรศัพท์หาน้องนะมีแค่เมื่อวานที่ไทยรัฐ โฟนอิน
เห็นหน้าน้องแค่นี้ไม่เกินหนึ่งนาทีแล้วก็ไม่ได้คุยนะ
เดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวคนหาว่าเราเราเตรียมเราไม่มีการเตรียมนะเราบอกก่อนนะ
แต่คนสงสัยจริงเรื่องของรอยขวนเรื่องของรอยขวนเอ้ยผีมันจะมาขวนได้ครับ
หมอปลาครับนี่มันโลกยุคไหนแล้วก็เลยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้ไหมว่า
อาจจะเกิดจากฝุ่นของของพัดลมเอาใหม่ดิฝุ่นพัดลมเข้าใจได้
น้องอาจจะเอามือไปโดนพัดลมไหมหรือตอนนอนเอามือไปเกี่ยวพัดลมหรือเปล่า
ก็เลยทีมข่าวของเราพี่วีฮะวีรยุทธ์ในพื้นที่เนี่ยเป็นทีมข่าว
ลองทำดูลองเอาฝุ่นไปแปะเอาแป้งไปแปะที่ตะแกงพัดลม
แล้วเอามือไปแตะดูว่ามันจะมีรอยคล้ายกับก้าวขวนของผีหรือเปล่า
แตะดูสิมีไหมเฮ้ยคล้ายว่ะแต่ดูคล้ายแต่คนในบ้านบอกมันมันแค่คล้าย
แต่มันไม่เหมือนฮะมันไม่เหมือนต่อให้แตะมุมไหนมันก็ไม่เหมือน
วันเดียวเอาไม่อยู่ฮะหมอปลาบอกวันนี้เดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปบ้านน้องเพลงอีกที
และจะทำการทำลายไอ้เจ้าถ่านที่ว่านั้นมันอาจจะเป็นถ่านอาถรรพ์ก็เป็นได้
วันนี้ลงพื้นที่อุทัยธานีอีกรอบหนึ่งครับ ค่ะ